ในโลกออนไลน์มีการแชร์คลิป
ซึ่งเชื่อกันว่าตรงนี้น่าจะเป็นจุดเริ่มต้น
ของโศกนาฏกรรมไฟไหม้ที่เกิดขึ้นนะคะ
ซึ่งตอนนี้เนี่ยยอดผู้เสียชีวิตก็ยังไม่นิ่งนะคะ
เราจะเห็นว่าตอนที่เกิดเพลิงไหม้เนี่ยมันยังไม่รุนแรง
เป็นเหตุที่อยู่ในโรงแรมส่วนหนึ่งนะคะ
คนตอนนั้นแตกตื่นร้องตะโกนบอกไฟไหม้ไฟไหม้
ผู้คนที่อยู่ตรงนั้นหลายคนก็ยังไม่ได้ตัดสินใจ
ว่าจะวิ่งหนีออกไปเพราะคิดว่านี่ยังเล็กน้อย
แล้วเปลวไฟเนี่ยมันจากเล็กตรงนี้ค่ะ
แป๊บเดียวมันลามไปที่ผนังห้องแล้วก็เผาไหม้ลุกลาม
จนสร้างความเสียหายสามอาคารหลังของโรงแรม
อย่างที่เราได้เห็นกันเนี่ยค่ะ จากจากคลิปเมื่อสักครู่นี้
อันนี้ที่เขาคาดว่าเป็นจุดเริ่มต้นแล้วลามแบบนี้นะคะ
ซึ่งเมื่อเช้าก็มีรายงานพบผู้เสียชีวิตเพิ่มอีกสามศพนะคะ
แล้วก็คาดว่าจะมีผู้เสียชีวิตอีกจำนวนมาก
ที่อยู่ใต้ซากอาคารแล้วก็ตามห้องต่างของโรงแรม
ซึ่งล่าสุดอย่างที่เมื่อสักครู่นี้ผู้สื่อข่าวเราแจ้งมา
ก็มีการยุติการค้นหาผู้สูญหายแล้วนะคะ
ขณะที่ตำรวจเองก็ยังหาสาเหตุของไฟไหม้รุนแรงในครั้งนี้
ทำให้กลายเป็นโศกนาฏกรรมความสูญเสียครั้งใหญ่ส่งท้ายปีนะคะ
ไซต์ข่าวพนมเป็นโพสต์ค่ะ
ได้รายงานโดยอ้างคำเปิดเผยของผู้เห็นเหตุการณ์
เล่าบอกว่าเปลวไฟเริ่มลุกไหม้ที่ตึกฝั่งใต้ของบ่อนกาซิโน
แล้วลามมาทางตึกฝั่งเหนือและอาคารอีกหลังหนึ่งที่อยู่ติดกัน
กินเวลานานกว่า สิบสอง ชั่วโมงก่อนที่เขาจะควบคุมเพลิงได้
ตรงนี้ก็ทำให้อาคารทั้งสามหลังถูกไฟไหม้วอดเกือบทั้งหมดนะคะ
เนี่ยค่ะนายเนมเฝิงหัวหน้าฝ่ายบริหารเมืองปลอยเป็ดบอกว่า
คาดว่าตอนเกิดไฟไหม้เนี่ยมีคนงานมีแขกที่เข้าพัก
และผู้ที่ใช้บริการคาซิโนของโรงแรมซึ่งส่วนใหญ่ก็จะเป็นคนไทย
ประมาณสี่ร้อยคนนะคะที่ติดอยู่บนดาดฟ้า

ดับเพลิงทั้งของกัมพูชาแล้วก็จากฝั่งไทย
พยายามที่จะเข้าไปช่วยคนที่อยู่บนตึก
เพื่อที่จะให้เอาตัวออกมานะคะ
มีเฮลิคอปเตอร์นะคะบินวนเพื่อที่จะช่วยคนที่อยู่บนหลังคา

หลายคนรอการช่วยเหลือไม่ไหวตัดสินใจกระโดดลงมาจากอาคาร
ทำให้บาดเจ็บสาหัสและเสียชีวิตจำนวนมากนะคะ
อย่างที่เราได้แจ้งไปศพของผู้เสียชีวิตตอนนี้
ก็ได้มีการลำเลียงไปไว้ตามจุดต่างๆ

แล้วก็ส่งกลับมาเพื่อประกอบพิธีทางศาสนาที่ไทยค่ะ